เอาล่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงแล้วกันนะคะ
สำหรับที่สาวริธิสาและหนุ่มกัณพัฒน์
ก่อนหน้านี้เขาเคยออกมาบอกนะว่าได้ห่างกันไปแล้ว
แต่ล่าสุดค่ะสาวธิสาเขาออกมายอมรับว่าตอนนี้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
แต่ไม่ขอระบุสถานะว่าเป็นอะไร
เพราะว่าเป็นแบบนี้ก็สบายใจดีอยู่แล้วค่ะ
ถือเป็นข่าวดีอีกครั้งเมื่อนักแสดงสาวที่สาวริธิสา
รับว่าเริ่มกลับมาพูดคุยกับนักร้องนักแสดงหนุ่มกัณพัฒน์อีกครั้ง
โดยเจ้าตัวชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้เข้าใจกันมากขึ้น
และด้วยเหตุผลที่ต่างคนต่างโตขึ้นจึงปรับจูนได้ดีกว่า
ส่วนเรื่องสถานะนั้นยังไม่อยากให้จำกัดความมาก

หากต่างฝ่ายต่างมีคนเข้ามาก็ต้องดูกันอีกทีค่ะ
ก็กลับมาคุยกันปกติค่ะ

หรือว่าแบบช่วงไหนทำงานยุ่งก็อาจจะไม่ได้คุยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข้าใจมากขึ้นไหมก็ถือว่ามากขึ้นนะคะ
อาจจะแบบใช้เวลาคิด
แล้วก็มีระยะเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วก็เหมือนแบบโตขึ้นกันมากขึ้น

ไม่อยากสติ๊กว่าเราจะต้องมีคำจำกัดความอะไรอย่างนั้นนะคะ
คือถ้าเราสบายใจกับตรงนี้เราก็โอเค
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าต่างฝ่ายต่างมีคนอื่นเข้ามาล่ะ

ก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็ค่อยคิดอีกทีแล้วกัน
ทั้งนี้นักแสดงสาวยังชี้แจงถึงประเด็นที่หลายคนมอง
ว่าพักหลังตัวจะติดกับน้องชายสุดหล่อบอลคณชัด

โดยเจ้าตัวเผยว่าเป็นเพราะคุณแม่เป็นห่วงเรื่องการขับรถ
ก็เลยอยากจะให้น้องมาช่วยดูแลก็เท่านั้นค่ะ

เพราะว่าเหมือนบางทีเราเป็นผู้หญิงแล้วก็คุณแม่ก็ห่วง

หนูเพิ่งได้ใบขับขี่มาไม่นานมากนี้ด้วยค่ะ
ก็เลยเหมือนแบบให้น้องคอยขับรถให้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เรากลัวไหมว่าแบบหนุ่มคนอื่นที่เขาไม่รู้
เขาจะเข้าใจผิดว่าคนนั้นคือแบบแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มีหลายคนคิดนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแหละ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมันก็ตลกดีอะไรอย่างนี้ค่ะ